กลับมาแล้วนะคะในช่วงนี้ยังมีเรื่องราวดีเด็ดมาฝากเช่นเคย
และที่สำคัญใครที่ถามหาว่าวันนี้คุณชนะหายไปไหน
มีคำตอบมาบอกแล้วว่าเขาหนีเราไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
แต่ก็ไม่ใช่แค่เที่ยวอย่างเดียวเขาเองก็ยังไปปฏิบัติภารกิจ
พาน้องไปแสดงวัฒนธรรมไปแสดงศิลปะทางด้านดนตรี
เกี่ยวกับวงโยธวาทิศที่ประเทศญี่ปุ่น
ไปดูกันหน่อยค่ะว่าคุณชนะมีความสุขขนาดไหน
สวัสดีค่ะคุณชนะอยู่ไหนคะ

คุณชนะแฝงตัวอยู่แถวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

กำลังให้การต้อนรับคณะครู
เจ้าหน้าที่วงโยธวาทิตของกรมพละศึกษาจากประเทศไทยค่ะ
โดยทั้งสองวงนะคะได้แสดงร่วมกัน
เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านดนตรีและวัฒนธรรมของไทยและญี่ปุ่นค่ะ
นี่เป็นการผสมผสานการแสดงระหว่างสองประเทศ
หลังจบการแสดงคุณชนะก็ได้นั่งพูดคุยกับ
นักเรียนและอาจารย์ที่ขึ้นนำวงการแสดงด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งเป็น top ไฟว์ ของ ญี่ปุ่นนะครับ ครับ
มีความสุขมากๆเด็กๆเล่นกันมีความสุข
ดนตรีก็เหมือนเป็นสื่อให้ทั้งสองวงเข้าใจซึ่งกันและกันครับ
วิน อ้าวเยี่ยม เยี่ยมแน่นอนเลย
โค่ยสุโค่ย ใช่ ต้องต้องสุโค่ยใช่ไหม

เขาก็แลก เปลี่ยนพูดคุยกันยิ้มแย้มจับไม้ จับมือกันนะคะค่ะ อืม
สำหรับคณะวงโยธวาทิตกรมพละศึกษานั้นก็จะร่วมเดินขบวนในงานประเพณีประจำปีของเมืองนาโกย่า
แล้วก็จะร่วมแสดงดนตรีกับวงไอมาจิวงโยธวาทิตอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น

ยิ่งใหญ่อลังการมากแม้คุณชนะไปทำเรื่องดีกับเขาก็เป็นนะคุณนะ
ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะ

ทำสิ่งดีแบบนี้ก็น่าภาคภูมิใจนำสิ่งดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
แล้วก็น้องเยาวชนไทยต้องบอกว่ามีความสามารถมาก
ถูกต้องวงโยธวาทิตในระดับมัธยมหรือว่าระดับเนี่ยมหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่และที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากหน่วยงานราชการต่างแบบนี้
ก็ทำให้น้องได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็จะกลายเป็นคนที่มีความสามารถมากในอนาคต
ถูกต้องสุโกยนี่ต้องยกนิ้วให้เลยแบบนี้

กลับมาทั้งทีน่าจะมีของติดไม้ติดมือกลับมาฝากเราบ้าง

เห็นเขาไปเลือกแล้วก็คาดหวังว่าเขาต้องมี
เออก็ถ้ากลับมามือเปล่าเอาอย่างนี้คุณไม่ต้องกลับมาดีกว่าดิฉันว่า

ใช่ค่ะก็ส่งไลน์มาคุยกันได้เพราะว่า
ไม่เจอกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณชนะก็กลับมา
เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันจันทร์

ยังไม่เจอสิ ยังไม่มา

ไม่เจอเพราะว่าวันหยุดนักขัตตะเริกไม่เจอเราด้วย

หายไปนานขนาดนี้แฟนก็คิดถึง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ดูเราอยู่แบบนี้
ก็อย่าลืมส่งไลน์มาทักทายพูดคุยกันได้

ที่ฝนตกหลายที่แดดจัดหลายที่ฝนปล่อยนะ

แต่ว่าคุณชนะเนี่ยเขาไปญี่ปุ่น

แต่เขาก็มีสิ่งดีมาฝากคุณผู้ชม
เช่นเคยเพราะว่าคุณชนะจะพาคุณผู้ชมไป

ไปกันที่จังหวัดนี่เลย
ปฐุมธานีค่ะอยู่ใกล้นะคะ
ร้านนี้เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์สไตล์ใหม่
เขาบอกว่ามาแบบไส้ทะลักออกมาแบบนี้คุณ
ก็ไส้ทะลักมันจะน่ากินแล้วฟินขนาดไหนเนี่ย
ตามคุณชนะกับรถคู่ใจไปเลยค่ะ
สนุนโดย Isuzu D-Max Pick Up ดี
คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ

เขาขายอาหารอะไรนะนี่เลยทีเด็ดของเขา
เป็นเบอร์เกอร์แบบผสมผสานเป็นอาหารฟิวชั่น
งงอะสิหน้าตามันจะมาเป็นยังไงเมื่อผสมผสานกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปติดตามกันให้หายสงสัยกับช่วงของตลอดกินครับ

โอ้โหอาหารวางเรียงรายเพียบเต็มไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะครับ

ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของร้านหน่อยครับว่าร้านฮอตโตะบันของเราเนี่ย

เราทำเป็นเบอร์เกอร์ แต่เบอร์เกอร์ของเราคือต้องไม่เหมือนใคร

คือเชฟเราเขาเป็นถนัดเรื่องอาหารญี่ปุ่น
ครับ เขาก็เลยดีไซน์ตัวเบอร์เกอร์เขาออกมาเป็นเหมือนข้าวปั้นแป้งเนี่ย
จะทำยังไงให้มันเป็นสีขาวได้ก็ลองหลายวิธี
คือสุดท้ายไปจบที่เหมือนทำขนมปังธรรมดาแต่เอาไปนึ่งมันก็ขาวแล้วครับ

เราก็มั่นใจว่าของเราอะกว่าจะปล่อยออกมาเนี่ย
เรา test กันคิดว่ามันดีมากแล้ว

ก็มีธรรมศาสตร์รังสิตตรงนี้มี
มีธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่อยู่ตรงท่ามหาราช ครับ
มีเซ็นทรัลลาดพร้าว มีเกษตร บางเขน อุดร

อ้าวนี่คุณผู้ชมใส่แล้ว

เดี๋ยวเราจะชิมกันครับ
อย่างแรกเลยเดี๋ยวทาน signature ของทางร้านก่อน

หน้าตามันก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเห็นบอกว่ามี

มันจะตีมาจากผักผลไม้เครื่องเทศญี่ปุ่น

เซตนี้เรียกว่าเซตอะไรครับเนี่ย

มันก็จะมีบันเลือกอะไรก็ได้ใช่ชิ้นหนึ่ง

เช็คไฟตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวไซส์ใหญ่

ส่วนใหญ่ไปทานโซบะที่อื่นจะเป็นโซบะเย็นมาแต่เส้นธรรมดา

แต่ว่าของพี่เนี่ยนะเป็นโซบะที่เป็นโซบะสลัด
โซบะเย็นเนี่ยทานไปมันรู้สึกความเย็นแล้วก็สดชื่น

อย่างที่พี่บอกว่าน้ำนี่มันไม่ธรรมดา

ตัวชาเขียวก่อนเราใช้ชาเขียวจากเกียวโต
เขียวไปผ่านกระบวนการในการทำโดยใช้เครื่องไนโต อืมถือว่าชื่นใจนะ กินไปพร้อมกับดังโงนะ
ชาติดีเลย โอเคแล้วก็เดี๋ยวมีของหวาน
เป็นคากิโกริมันม่วงก็เป็นน้ำแข็งใสมันม่วงเนี่ย

เลยนะครับ โอ้โหแต่ละอย่างบอกเลย
ว่าอร่อยมากเลยนะ ร้านเราอยู่ตรงไหนเอ่ย
จะอยู่ในมหาลัยเลยนะฮะ ก็เข้ามาไม่ยากครับ
เข้ามาตรงประตูเชียงราก ครับผมครับ

ใช่สนามฟุตบอล นะโอ้หาไม่ยากคุณผู้ชมครับ
หรือโทรมาถามก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หก หมายเลขโทรศัพท์ครับ

สามสองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งครับ และที่สำคัญนะน้องๆหนูนักศึกษาทั้งหลายนะ
เขามีโปรโมชั่นด้วย พี่เบียร์ช่วยบอกโปรโมชั่นหน่อยนะฮะ
ก็ตอนนี้ที่จะมีก็คือเป็นติด F กินฟรี
ก็คือเป็นโปรโมชั่นเฉพาะของนักศึกษานะครับ

เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณพี่เบียร์นะครับ

แชร์ก่อนครับในช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นแดนไทยของเรานะครับ

แล้วในสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมนะ

จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารไปติดตามความอร่อยที่ไหนได้

จิตใจของเขาทำด้วยอะไร
เขาไม่เคยคิดจะหอบอะไรกลับมาให้เราสองคนเลยนะคะ
เขาอาจจะหอบมาใส่ปากใส่ท้องเขาแล้วอย่างเต็มที่
เต็มมากจริงค่ะเต็มกระพุงแก้มสองข้างด้วยค่ะ

ไม่คิดเลย รถก็คันใหญ่ที่นั่งก็ต้องเยอะตั้งแยะเราสองคนก็ไปได้ ยอมอะ กระบะหลังยังนั่งได้เลยนะ
เหมือนกันไม่เป็นไรคราวหน้าถ้าไม่มีมาฝากไม่ให้ไปแล้วงอน
แล้วขับไปเองเลยได้ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวความอร่อยที่คุณชนะเป็นตลอดกินมาฝากกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเออ ค่ะ
แต่เดี๋ยวใครอยากจะเจอคุณชนะตัวจริงเสียงจริงในรายการนี้อดใจรอเดี๋ยวเขากลับมาอย่างแน่นอนนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเราดูวันเวลาแล้วเนี่ยนะคะใครที่สายบุญเนี่ยก็คงดูปฏิทินแล้วมันใกล้ออกพรรษาแล้วนี่ ถูกต้อง

ไปดูประเพณีดีๆก็คือประเพณีชักพระ เขาจัดกันยิ่งใหญ่มากคุณ ใบตองค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่างานนี้นี่นะคะถือว่าเป็นการผสมผสานประเพณีของทางใต้และทางอีสานไว้ด้วยกันค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือต้นเทียนพรรษาจากอุบลราชธานี
คือไม่ต้องงงว่าเอามายังไงล่ะอยู่ภาคใต้ไม่ใช่เหรอ
คือเป็นต้นเทียนพรรษาที่โด่งดังจากทางอีสานแล้วก็ได้รับรางวัลมามากมายนะคะ
ต้นเทียนขบวนนี้ค่ะมีความยาวของรถสิบห้าเมตร
ประกอบไปด้วยลายไทยแบบต่างที่แกะสลักมาอย่างงดงามนะคะ
รวมไปถึงการใช้หุ่นจำนวนกว่า สามสิบ ชิ้นนี่นะคะมาประกอบกันเป็นความงดงามอลังการแบบนี้
ซึ่งก็ทำโดยช่างระดับฝีมือจากชุมชนต่างในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เพื่อที่จะมาร่วมขบวนงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว
ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โดยจะออกโชว์ความงามทางศิลปะอีสานเนี่ยคู่กับรถพนมพระภาคใต้
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของการจัดงาน
เป็นงานบุญใหญ่ของจังหวัดที่จัดทุกปีค่ะ
เขาจัดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้วันแรก

ตุลาคมวันสุดท้ายถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีสองภาค

และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือตลอดข่าวของเรา
จะถ่ายทอดบรรยากาศประเพณีชักพระสดมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ให้ได้ชมกันเลยค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่

ใครที่เป็นสายบุญหรือว่าอยากจะไปสืบสารประเพณีดีแบบนี้
สุราธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีประเพณี
แล้วก็การจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
วันนี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราเยอะมากนะ

ดูอยู่เนี่ยมีนบุรีคุณผู้ชมบอกมีนบุรีเนี่ย

เพราะว่าบางที่เขาบอกว่าฟ้ายังมีแดด
แต่ว่าคำรามร้อง

บางท่านก็บอกว่าดูอยู่อ่อนนุษย์แปดสิบรามอินทาสาม

โอ้โหเชียงใหม่ราชบุรีมาเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาเป็นกำลังใจและพูดคุยกันด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันจันทร์ในตลอดข่าวเช้านี้

ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ